คราวนี้จะชวนคุณผู้ชมไปตกปลาหน่อยค่ะ
ปกติเวลาที่เราไปตกปลาเราก็คาดหวังใช่ไหม
ว่าเราจะต้องได้ปลาตัวใหญ่น้ำหนักดี
คราวนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ไปตกปลาเอาเขียดค่ะ
เอาเขียดเป็นตัวล่อได้ตัวใหญ่เลยค่ะ
ตัวใหญ่จริงไม่เชื่อดูค่ะ
หลักนะ

เนี่ยเขาชัดเจนเลยคือตกปลาได้ตะเข้
แต่ว่าที่เห็นมันเป็นตัวลูกนะ

ถ้าเกิดว่าตัวแม่อยากที่จะมากินเขียดที่เป็นเหยื่อล่อด้วย

นี่ตกปลาอยู่ริมคลองที่นครราชศรีมานะคะ
แหมตอนแรกเขาก็ดีใจทำไมคันเบ็ดหนัก
ได้ปลาตัวใหญ่แน่อิ่มแน่เลยมื้อนี้

แล้วก็กลัวด้วยไงว่าตัวแม่จะมาช่วยลูก

แล้วเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาคลิปนี้มาแชร์ค่ะ
เขียนว่าตกปลาได้ลูกไอ้เข้น่ากลัว
ถ้าคนลงไปในน้ำแล้วมันจะอันตรายไหม
มาจากไหนไม่รู้กลัวตัวแม่มัน
ไว้แบบนี้ ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์บอกโอ้ยสยองแทนจะตัวลูกหรือตัวแม่ ขึ้นชื่อว่าจระเข้มันก็น่ากลัวทั้งนั้นนะคะ แล้วบางส่วนเขาก็แนะนำไงว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับนะ
เพราะว่าพอมันหนีลงไปอยู่ในน้ำแล้วอะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนไปตักน้ำแถวนั้นไปเล่นน้ำแถวนั้น

แล้วมันเป็นตัวลูกแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีตัวแม่ด้วยสิ
ใช่ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของหนุ่มคนโพสต์เลยค่ะ
เขาอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองที่นครราชศรีมา
ไปเจอนายรัฐพลกองโตกลางนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายนัทพลก็เล่าให้ฟังว่าบ่ายเมื่อวานนี้ผมไปตกปลากับเพื่อน
ตรงคลองน้ำบ้านข่อยงามที่หัวทะเลนี่แหละ
ตอนตกปลานะผมก็เห็นมันเหมือนกับเป็นเงาปลาพี่
มันอยู่ใต้น้ำใช่ไหมผมก็เอาเขียดมาเป็นเหยื่อให้
พอโยนโยนเบ็ดไปเสร็จแล้วปั๊บ ปรากฏว่ามันเหมือนกับเหยื่อกินเบ็ด
รีบกระตุกเบ็ดมาแล้วก็ยื้อกันอยู่แบบนั้นประมาณสามนาที
จนเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปแล้วมันก็ดิ้นไปดิ้นมาจนทำให้เอ็นเบ็ดขาด
หลังจากนั้นก็หลุดหายไปในน้ำเลยนะคะถ่ายคลิปนี้ไว้จะเอามาโพสต์เพื่อเตือนภัย
กลัวไงว่าชาวบ้านที่มาตักน้ำมาเล่นน้ำแถวนี้จะได้รับอันตราย
ไม่รู้ว่าหิวโซด้วยหรือเปล่ามันเลยอยากกินเขียดที่เป็นเหยื่อ
ฟันมันแหลมคมน่ากลัวเหลือเกิน
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งไปยังเทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะ
ให้มาตรวจสอบให้มาตามจับจอราเข้นี้
ก่อนที่จะมีคนได้รับอันตรายนะคะ